เมื่อวานนี้เราเพิ่งจะได้มีการเล่าข่าว
เรื่องของคนที่ไปขายลอตเตอรี่ปลอม

แต่ผลกระทบเนี่ยมันลามไปถึงคนที่เขาขาย
ของแท้ของจริงที่มันถูกต้อง

คือถึงแม้ว่าใกล้จะออกแล้วแต่มันก็ยังขายไม่ได้

ไม่ได้เนอะเดี๋ยวมันจะพังอะไรไปนะฮะ
จากที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอครองหลวง

ไปขายลอตเตอรี่ปลอมให้สามสิบกว่าใบ

เนื่องจากเห็นว่าขายราคาแปดสิบบาท

เพราะว่าแน่นอนคนแก่จะไม่รู้วิธีการตรวจสอบ
เห็นเขามาขายถูกก็ซื้อกันไปแปดสิบบาท
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ตลาดรังสิต
ไปคุยกันกับนายแสนอำนวยอายุหกสิบสามปี
เดินทางมาขายจากศรีสะเกดเลยนะครับ
บอกว่าเนี่ยนะใกล้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาก็จะเดินทางมาขายที่กรุงเทพ

รับมาจากสนามบินน้ำเพื่อนำไปขาย
ปกติแล้วเนี่ยใกล้วันที่จะออกสลากเนี่ยนะ

คนจะซื้อเยอะเหมากันเป็นหลายชุดหลายอันหลายใบ

โอ้โหตอนนี้ลูกค้าไม่เชื่อใจ
ไม่เชื่อใจพ่อค้าแม่ค้าเลย
แล้วก็ไปซื้อแผงเขาน้อยลงมากเลย
วันนี้นักข่าวไปเจอเขาบอกว่าขายแทบไม่ได้เลย
บางคนถามว่าลุงของปลอมป่ะเนี่ย

เขาก็บอกว่าเฮ้ยของจริง

ลูกค้าบางส่วนเปลี่ยนไปซื้อแบบ

เพราะกลัวว่าแผงที่คนแบกไปจะเป็นของปลอม

เขาเลยอยากจะขอร้องคนที่แบบเป็นมิจฉาชีพเนี่ย
คุณทำแบบนี้กลุ่มคนกลุ่มนี้

เพราะว่ามันกระทบกับพ่อค้าเร่เป็นอย่างมาก

งวดหน่อยในการกวดขันจับกลุ่มมิจฉาชีพ

เจอลูกค้าด้วยที่เราเคยซื้อเรา เขาก็ยังบอกว่าให้ลุงเอาหวยปลอมมาเปล่า ผมก็บอกว่าอ้าวผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมก็รับมาจากไอ้ผัวใหญ่นะ นี่เห็นไหมผลกระทบมันตกอยู่ที่คนอื่นมากมายทีเดียว

ที่ผู้เสียหายไปแจ้งความว่าเป็นลอตเตอรี่ปลอมเนี่ย
ส่งให้กับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

นี่มีหลักฐานนี่นี่เห็นไหมมาแล้วนี่คือมิจฉาชีพนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับได้นะครับนี่ปั่นจักรยานผ่านบ้านนี้ไปนะฮะ
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็บันทึกภาพได้น้ำนาในคราบของ
พ่อค้าลอตเตอรี่ปั่นจักรยานเข้าไปนะแล้วก็ไปขายของ
ปลอมในหมู่บ้านจนเกลี้ยงแผงอันนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญ
ซึ่งจะเห็นรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเป็นชายอายุสัก
ประมาณห้าสิบปีผิวคล้ำหน่อยสูงประมาณหนึ่งร้อย
เจ็ดสิบเซนติเมตรรูปร่างท้วมหน่อยนะแต่งกายก็มี
แจ็คเก็ตแขนยาวสีกรมท่ากางเกงวอร์มสีดำแล้วก็
หมวกแก๊ปตามที่เห็นก็คือสีขาวน้ำเงินขาวนะครับ
การพูดจาก็สำเนียงเป็นคนอีสานแหละพูดจาฉะฉาน
ชัดเจนมั่นใจในการตอบถามปุ๊บตอบปั๊บอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช้จักรยานคันสีขาวมีเกียร์ไม่มีพ่วงท้ายนะเป็นยาน
ภาษณะเบื้องต้นคนร้ายรายนี้เข้าข่ายกระทำผิดใน
หาปลอมแปลงเอกสารสิทธิในการใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมแล้วก็
ช่อกงทรัพย์สำหรับประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อสามารถไปแจ้ง
ความได้ที่ท้องที่ของตัวเองนะครับช่วยกันตามหาด้วยอย่า